นี้มาหมูเตรู
นี่เมื่อวานลอตเตอรี่ไม่ถูกไม่เป็นไรเราก็มูกันต่อไปค่ะ

คุณผู้ชมค่ะที่เธอดังได้เธอยอมรับเลยว่าหนูมูค่ะแม่

มูจนแบบที่สุดทุกอย่างเลยค่ะ
ล่าสุดไปบวงสวงละครเรื่องใหม่ที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้
เขาบอกว่าปีเสือมาไหว้ที่นี่นะคะมันจะปัง
แล้วก็ท่านพรามากระซิบบอกแจ๊กกี้นะคะบอกว่ามีเคล็ดลับใหม่
ฟังแล้วว้าวมากเลยนะคะเป็นประโยคที่แบบเด็ดมากจริงนะคะ
กี้บอกว่าอุ้ยพี่หนูฟังแล้วหนูปิ๊งไอเดียเลย
ต้องพูดตามนี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่เธอไหว้เสร็จปุ๊บ ค่ะ
เสร็จปั๊บงานติดต่อมาอีกสี่งาน

ฟังดีกว่าว่าเคล็ดลับของเธอคืออะไรกันจ๊ะ
จริงอย่างหนึ่งที่อยากให้ขอคือขอโอกาส
ใช่วันนี้แจ๊กกี้ก็เลยลองขอโอกาสว่า
ไม่อยากขอเป็นแบบเงินร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้
คือมันอาจจะแบบว่า อันนั้นขอได้

อยากจะให้ขอโอกาสเพราะมันไม่มีสิ้นสุด

มันไม่ทันได้เหงาผู้จัดการคงกลัวมีแฟนเอาจริงๆผู้จัดการคงกลัวมี
ไหนอะ โอ้ตายแล้ว สะกิดปุ่มนี้ไม่ได้เลยนะคะเรื่องแบบความรักเนี่ย
สรุปเลยก็คือว่าเวลาไปไหว้คุณผู้ชม

มันครอบคลุมทั้งหมดบ้านเงินลดทุกอย่าง
กี้กำลังจะขอโอกาสมีความรักนี่ไง

เธอของานนางก็เลยหงุดหงิด

เรื่องผลงานกันบ้างนะคะจริงไหมค่ะ
เพราะว่าแจ๊กกี้เนี่ยรักเดียวใจเดียวกับวิกน้อยสีค่ะ
ขณะที่กลับมาดังแล้วนะคะก็คือไม่
ไปเป็นฟรีแลนซ์ ช่องเขาเลยสัมมนาคุณยังไงรู้ไหมคะให้กลับมาเป็นนางเอกละครเย็น ซึ่งพี่ต่ายณัฐพลเนี่ยเป็นผู้จัดค่ะ ค่ะ ยังไงคะ สุดยอดไปเลย
อยู่มาตลอดค่ะไม่ได้ออกไปไหน

เปิดกล้องปุ๊บถ่ายปั๊บแล้วก็จะได้ดูเลยนะคะ
ก็คนมันปังอะนะแม่ก็ไหว้มาแล้วมูมาแล้ว
ก็ต้องแบบเออแต่อยู่ในทั้งสิ้นอยู่ด้วยความสามารถน้องด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ต้องมูค่ะ

สวยของจริงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะเจอเชอรี่